ส่วนอีกเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครคุณผู้ชมค่ะ
จากความสูงเหมือนกันที่ฆ่าชีวิตผู้ชายคนนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายชาวร้อยเอ็ดปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวจะไปเก็บมะพร้าวมากิน
คุณทัศนัยปรากฏว่าเสียหลักค่ะพลาดแล้วหล่นลงไปในคลองค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาเสียชีวิตนะคะตำรวจสภกระทุ่มแบนไปในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เป็นคลองนะคะในตำบลอ้อมน้อย ก็พบศพของนายสุนทรมณีแสง
เป็นชาวร้อยเอ็ดอายุสี่สิบห้าปีลอยคว่ำหน้าเสียชีวิตในลำคลอง
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงเอาเราดูภาพกันหน่อยเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะเนี่ยค่ะตอนที่เขากำลังจะปีนต้นมะพร้าว
ขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวเขาบอกตอนที่ไปในที่เกิดเหตุ
ยังพบลูกมะพร้าวลอยอยู่ในน้ำลูกหนึ่งด้วย
ใกล้กันมีบันไดเหล็กพิงกำแพงปูนติดอยู่กับต้นมะพร้าว
ตรงนี้ก็เลยทำให้สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะปีนขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าว
แล้วพลาดนะคะพลาดตกบันไดแล้วร่วงลงมาที่คลอง
ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เสียชีวิตค่ะ
ภรรยานี่ลูกมะพร้าวนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าสามีเนี่ย
ก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคประจำตัวเยอะ
เธอก็เลยให้อยู่ที่บ้านคอยทำงานบ้านแล้วก็รับส่งเธอไปทำงาน
พาหลานไปโรงเรียนด้วยแต่เมื่อวานไม่ได้มารับเธอ
เธอก็เลยแปลกใจกลับมาบ้านก็ไม่เจอก็เลยออกตามหา
เดินไปเดินมาเนี่ยไปเห็นบันไดพาดติดกำแพง
เธอก็เลยปีนบันไดค่ะตามปีนบันไดขึ้นไปดู
สิ่งที่เจอก็คือเห็นศพสามีลอยอยู่ในน้ำค่ะ
ตกใจแทบเป็นลมก็รีบเรียกชาวบ้านมาช่วยและแจ้งตำรวจ
ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพราะว่าวันก่อนเนี่ย
สามีบอกว่ามะพร้าวเนี่ยกินได้แล้วนะจะเก็บกินสักหน่อย
ยังห้ามอยู่เลยบอกสุขภาพไม่แข็งแรงไม่อยากให้ปีน
แต่สุดท้ายก็ไม่อยากจะเชื่อว่าสามีมาเสียชีวิตเพราะเรื่องมะพร้าว
ที่คุยกันก่อนหน้านี้ นะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่สมุทรสาคร ครับ